คุณผู้ชมครับติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองคายหน่อยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุที่ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสทีเดียวนะฮะ
เสพยาบ้าจนหลอนนะครับแล้วใช้มีดเนี่ย
ปาดคอเมียตัวเองนะแล้วก็ไปจุดไฟ
เผาบ้านแม่ยายอีกนะฮะเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่
หกชั่วโมงกว่านะครับถึงสามารถคุมตัวไว้ได้

นี่นะฮะสภ.สะไครนะครับ เข้าไปจับกลุ่มตัวนาย พัดพงษ์แสนศรีหรือว่าในเบิร์ตอายุสามสิบห้าปีนะครับ
นี่ฮะโอ้โหใช้เวลาอยู่หกชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวนะครับ
ทีแรกก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมก่อนนะฮะหลังจากที่เขาก่อเหตุใช้มีดปาดคอเมียตัวเอง
แล้วจุดไฟเผาบ้านแม่ยาย แล้วก็เอามีด ที่ยาวสัก สามสิบเซนติเมตรเนี่ย กำลังกล่อมลูก
จ่อที่คอตัวเองไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ ขู่จะแทงตัวเองจะปาดคอตัวเองให้ตาย
ถ้าใครจะมาจับตัวเขา นี่อยู่ตรงนี้นะครับหลังจากก่อเหตุแล้วมาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ
ตำรวจเนี่ยใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ด้วยนะฮะ นี่แต่เห็นไหมฮะคือกองเพลิงเนี่ยไฟเนี่ยวอดจนแบบโอ้โหบ้านนี่วอดไปแล้วทั้งหลังนะฮะ แล้วยังนั่งอยู่แถวเนี้ย ตำรวจเอาปืนไฟฟ้ายิงใส่นะครับ
แต่ในเบิร์ตก็วิ่งหนีลงไปในสระน้ำ แล้วถึงไปได้ตัวในสระน้ำ
เป็นบ้านพักในพื้นที่อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายนะครับ
ช่วงที่ตำรวจล้อมจับนะครับ ก่อนที่จะเอาปืนไฟฟ้ายิงใส่ แต่ในเบิร์ตยังไม่หยุดตรงนี้นะฮะวิ่งหนีลงไปนู้นนะฮะลงในสระน้ำนะครับ
เสียงปึ้งเมื่อกี้ฮะตอนสุดท้ายเมื่อกี้นะฮะแล้วก็นี่ฮะเขาวิ่งหนีมาตรงนี้นะครับ
คือจากเช้ามืดยันนี่ฮะ เกือบบ่ายนะครับ คือถ้าย้อนไปเนี่ยมีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ตอนเช้ามืดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่บ้านหลังเกิดเหตุที่ท่านผู้ชมเห็นว่าในเบิร์ตนั่งอยู่แล้วก็เหลือแต่ควันไฟอะนี่ตอนเช้ามืดนะครับ ไฟนี่ลุกโชนเลยนะฮะ เออดับเพลิง
ลุกขึ้นไปนี่สูงกว่ายี่สิบเมตรนะครับจนบ้านนี่วอดทั้งหลัง
ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่ไปนะครับวันนี้นะฮะ
บ้านหลังเกิดเหตุเหลือเท่านี้ฮะ บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังกลายเป็นเท่าฐาน
นี่เหลือกำแพงปูนอยู่ครึ่งเดียวนะครับด้านบนเป็นไม้นี่ เสียหายหมดนะครับ มีจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้ไปอีกคันหนึ่ง
ในเบิร์ตคนก่อเหตุมีอาชีพรับซื้ออะไหล่รถยนต์นะครับเอามาแยกชิ้นส่วนขาย
เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยจะมีแต่เชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนั้นนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าช่วงเช้ามืดวันนี้ได้ยินเสียงคล้ายไฟไหม้ ก็เปิดหน้าต่างบ้านออกมาดู
เห็นบ้านของเนี่ยฮะ แม่ยายในเบิร์ตเนี่ยที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยไฟลุกไหม้อย่างนี้เลย
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ บ้านหลังนี้เป็นของนางเตรียมรัฐสุรคายอายุ หกสิบสาม ปี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ที่ผ่านมาในเบิร์ตเนี่ยเขาทะเลาะกับเมียบ่อย แต่คราวนี้หนักถึงขั้นเผาบ้านนะฮะบ้านแม่ยาย จักรยานยนต์คันที่ถูกไฟไหม้เป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งนางเตรียมรัฐผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เขาขี่มาจอดไว้ที่บ้านตัวเองก่อนจะเกิดเหตุได้วันเดียว นี่ฮะ นี่ดูซากจักรยานยนต์จักรยานยนต์ของผู้ใหญ่ คือนางเตรียมรัฐที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาต้องหนีลูกเขยไปนอน
ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน เพราะทนความรำคาญของลูกเขยไม่ไหว เวลาทะเลาะกับลูกสาว แล้วเพิ่งขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน ยืมจักรยานยนต์ผู้ใหญ่บ้านขี่กลับมา ลูกเขยจุดไฟเผาบ้านเลย ก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันในเบิร์ตเพิ่งโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ นี่บอกวันนี้จะมีไลฟ์สดนั่นแหละนะเขาพิมพ์ว่าไลฟ์สด วันนี้จะมีไลฟ์สดคดีดังของทาง ค่ะ
เรา รอติดตามชมสดๆได้เลย แล้วมันก็เกิดเหตุจุดไฟเผาบ้านเอามีดปาดคอเมียตัวเอง แม่ยายของในเบิร์ต ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่ บ้านใน พื้นที่บอ กว่าห้องนอนของเธอกับ ลูกสาวแล้ว ก็ ลูกเขยเนี่ย อยู่ ติดกัน นะฮะ ไม่เป็น จะไลฟ์สด ก็ไลฟ์ไม่เป็นทำไปแล้วทีนี้ หมอตกใจบอกว่าแม่ อาจจะ มีนะ มาหน่อยไม่มีไม่มีใครเซ็นอะไร คือแม้จะอยู่ชั้นบนชั้นล่างเนี่ยแต่มันแบบติดกันเลย นะครับ เพียงแต่ว่าอยู่คนละชั้นเมื่อคืนเนี่ย แจ้ง แพ้ค่ะแจ้งแพ้ค่ะ
อยู่ชั้นล่างทั้งคู่นะฮะอยู่ห้องนอนติดกันนะครับเมื่อคืนลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยทะเลาะกันอีกนะครับทีนี้ตัวของเธอเนี่ยนอนอยู่ห้องข้างๆกับหลานสาววัยห้าขวบ รู้แค่ว่าลูกเขยไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะฮะ เพราะกลัวถ้าถ้าตัวเองนอนหลับภรรยาเนี่ย จะแอบไปเอาผู้ชายคนอื่นมาที่บ้าน อ่าอันนี้เขาเขาหลอนนะแม่ยายบอกชอบหลอนว่า
เข้ามาที่บ้านถ้าเกิดตัวเองนอนหลับ แล้วก็เอามีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละ วางไว้ข้างๆหมอนตลอดเวลา นี่ฮะ จนลูกสาวนี่กลัวนะลูกสาวเพิ่งอายุห้าขวบต้องขอให้พ่อเนี่ยเอามีดไปวางที่อื่นแต่พ่อก็ไม่ยอม สุดท้ายยายเนี่ยต้องเอาหลานมานอนด้วย ค่ะ
เช้ามืดวันนี้ นางเตรียมรัฐบอกได้ยินเสียงลูกสาวร้องขอความช่วยเหลือบอกให้ช่วยแจ้งรถพยาบาลหน่อย คาดว่าตอนนั้นลูกสาวคงถูกในเบิร์ตเนี่ยปาดคอไปแล้ว แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่กล้าส่งเสียงตอบรับอะไรกับลูก กลัวว่าเดี๋ยวลูกเขยได้ยินลูกสาวจะยิ่งเป็นอันตราย ตัดสินใจ ปีนออกทางหน้าต่างบ้านนะ โดยให้หลานสาว
นอนอยู่ในบ้านในห้องเนี่ยตามลำพังไปก่อน เพื่อที่จะออกไปโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานลูกสาววิ่งออกมาจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากญาติที่อยู่ข้างบ้านให้พาส่งโรงพยาบาล ในสภาพถูกปาดคอมาแล้ว ลูกเขยเองตอนนั้นก็ไม่พอใจเห็นเมียเนี่ยวิ่งออกนอกบ้านจุดไฟเผาบ้าน ทั้งๆที่ลูกสาวของตัวเองยัง
หลับอยู่ในบ้าน โชคดีหลานสาวสะดุ้งตื่นเพราะเห็นเปลวไฟ แล้วก็ปีนหน้าต่างหนีออกมาวิ่งมาหายายที่อยู่นอกบ้าน ไม่อย่างนั้นป่านี้หลานสาวคงถูกไฟคลอกตายไปแล้ว ซึ่งคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครก็พ่อแท้ๆของเขานั่นแหละ

แม่ออกมาทางนี้แม่ยังได้ยินอยู่คือขอความช่วยเหลือ อาบเลือดไปหาน้า
ทีนี้มันมีเหตุการณ์ย้อนไปเมื่อเจ็ดกันยายนปีที่แล้วนะฮะเจ็ดกันยายนหกห้าเนี่ย
ในเบิร์ตคนก่อเหตุเขาเคยโพสต์ภาพเอาไว้เป็นภาพภรรยาตัวเอง นะ
กำลังอยู่ที่ปลายเท้าของผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความที่พิมพ์เอาไว้บอกขอบคุณนะ ขอบคุณครับลูกที่ทำให้พ่อได้ตาสว่างเรื่องแม่ของหนู
เพราะพ่อพยายามทำสิ่งนี้มานานแล้วนี่บอกลูกถ่ายไว้ขอบคุณครับลูก
อ่าเหมือนกับเขาหาว่าลูกเนี่ย ถ่ายภาพนี้ไว้พอดี แล้วเห็นภรรยาอยู่เนี่ย ค่ะ
แล้วมีปลายเท้าของผู้ชายสักใครสักคนก็ไม่รู้อยู่บนที่นอน
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะ นางเตรียมรัฐนะฮะแม่ยายของในเบิร์ตนะครับ
บอกว่าผู้ชายที่นอนอยู่บนที่นอนก็ในเบิร์ตเองนั่นแหละ
แล้วไม่ใช่ว่าหลานสาวถ่ายหรอกไม่ใช่ลูกของเขาถ่าย
ตัวในเบิร์ตก็เป็นคนถ่ายไว้เอง ใช่ ถ่ายเองเหรอคะ
แล้วก็เอามาหลอนเอง หาว่าเมียเนี่ย ชอบพาผู้ชายคนอื่นเข้ามานอนในบ้าน
อย่างเมื่อคืนก็หลอนยาเสพติดไม่หลับไม่นอน
เพราะกลัวว่าถ้าตัวเองหลับเนี่ยเมียจะพาผู้ชายคนอื่นมานอนในบ้าน
อยู่ดีเอามีดปาดคอเมียเลย แล้วจุดไฟเผาบ้าน
น้องชายของนางเตรียมรัฐเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าช่วงเช้ามืด
เห็นหลานสาวเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกให้พาไปส่งโรงพยาบาล
หลานสาวก็คือเมียของในเบิร์ตที่ถูกปาดคอมา
หลานสาวบอกถูกในเบิร์ตเนี่ยใช้มีดปาดคอ
ก็รีบพาหลานไปส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นอีกแค่สิบห้านาทีกลับมาถึงบ้านบ้านถูกไฟลุกไหม้แบบท่วมทั้งหลัง ตัวในเบิร์ตเองไม่หนีไปไหนนะฮะ
นั่งอยู่แถวบ้านนั่นแหละ แล้วก็นี่ฮะขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินของแม่ยาย
ขี่ไปแล้วเอารถเนี่ย ไปทิ้งไว้ในสระน้ำหลังบ้าน
แล้วก็เดินกลับมานั่งที่บ้านที่ตัวเองเนี่ยจุดไฟเผา
ถือมีดขู่จะฆ่าตัวตายถ้าใครจะเข้ามา
นี่ฮะคือพยายามเกลี้ยกล่อมกันให้เขาวางมีดก็ไม่เป็นผล
จนในเบิร์ตเดินไปที่ริมสะน้ำแต่อีกแห่งหนึ่งนะฮะ
สระน้ำที่ตำรวจจับนะครับอยู่ติดกับบ้านแล้วถือมีดไปด้วย
จังหวะที่พยายามเกลี้ยกล่อมกันอยู่นะฮะพยายามจะเข้าไปรวบตัวอยู่สองรอบก็ไม่สำเร็จ
จนตำรวจมานั่นแหละครับเอาปืนไฟฟ้ายิงก็ไม่สำเร็จ
ในเบิร์ตวิ่งหนีลงสระน้ำอีกที่หนึ่ง
แล้วในเบิร์ตก็เริ่มอ่อนแรงตำรวจก็เลยใช้ไม้งามเข้าไป
แล้วก็ไปรวบตัวได้กลางสระน้ำ
คือระหว่างที่ไปเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางน้าชายของเมียในเบิร์ตเนี่ย
บอกว่าในเบิร์ตเองเขาก็จะปฏิเสธตลอดนะบอกไม่ได้ร้อนไม่ได้เสพยา
ระแวงว่าเมียเนี่ยแอบมีชู้ ซึ่งมันไม่ใช่เลย
ตัวในเบิร์ตเองเพิ่งถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปบำบัดนะค่ะนี่ฮะ

คือยานี่มีอยู่แล้วแต่ตัว คนที่เป็นผัวเนี่ย
แวงว่าเมียนี่มีชู้
เพราะว่ามันยืนยันว่าเมื่อคืนว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับยา

จริงแล้วผมคิดอย่างนี้แหละแต่ผมเคยเตือนแล้วไง
เตือนแม่ยายเขาว่าเป็นเป็นเป็นพี่สาวผม
อะไรสักอย่างเพื่อมันขับไปจากบ้านเราเดี๋ยวมันก็ฆ่ากันใส่บ้านเดี๋ยวก็เผาบ้าน

หลังจากนั้นกู้ภัยก็ต้องไปงมรถจักรยานยนต์ของแม่ยายในเบิร์ตขึ้นมานะฮะ
นี่คือโมโหแม่ยายมากเอาจักรยานยนต์เขามานี่มาทิ้งที่สระน้ำตรงนี้

โอ้โหทุกผู้ชมครับตัวในเบิร์ตเองตอนนี้ตำรวจก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แต่ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วนะฮะเพราะว่าเขามีร่องรอยบาดเจ็บที่เอามีดเนี่ย
ไปจ่อที่คอตัวเอง แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของอาการเรื่องของยาเสพติดด้วย
แต่หลังจากบำบัดอะไรเรียบร้อยตรวจสอบรักษาแผลเรียบร้อยก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
ส่วนเมียของในเบิร์ตถูกส่งต่อไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลหนองคายนะครับ
เนื่องจากอาการสาหัสนะครับ แพทย์บอกจะต้องผ่าตัดในคืนนี้นะฮะ อืม